ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไป
ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของชำที่ชนบุรี
ถูกคนร้ายเอาไม้ตีจนเสียชีวิต
ตอนแรกชาวบ้านสงสัยแรงงานต่างด้าว
ที่เข้าไปขอต้นกัญชาแล้วไม่ได้

เพราะไปขอกัญชาจะเอาไปต้มกับไก่กิน
สุดท้ายตำรวจทำงานไวจับได้
บอกว่ากัญชาไม่เกี่ยวเขาแค่ต้องการเงินเท่านั้นครับ
นี่ครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่น้องสะพ้ายของผู้เสียชีวิต
ร้องไห้ร้องห่มแทบจะขาดใจครับ
หลังเดินทางมาดูร่างของนางสาวอัญชาลีแซ่เจ๊อายุห้าสิบเจ็ดปีครับ
เจ้าของร้านขายของชำถูกคนร้ายใช้ไม้หน้าสาม

ตีเข้าที่ดั้งจมูกแล้วก็หน้าผากเป็นแผลชะกันจนเสียชีวิต
และไปเสียชีวิตอยู่ที่ประตูด้านหลังของร้านขายของชำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะตอนหกโมงเช้าหกโมงครึ่ง
กว่าคนจะไปเจอศพของผู้เสียชีวิตครับ
ทีนี้เนี่ยจากการสอบส่วนเพื่อนบ้านบอกว่าปกติแล้วเนี่ย
ผู้ตายเนี่ยจะตื่นมาสักตีสี่ตีห้าเพราะว่าแกเป็นคนชอบทำ
ใส่บาทตื่นมาตาเตรียมของใส่บาทพระทุกวันแต่วัน
ที่เกิดเหตุไม่เห็นผู้ตายตื่นมาเปิดร้านไม่ใส่บาทพระ
ก็เลยโทรหาแต่ไม่มีคนรับนะก็เลยแจ้งชาวบ้านแจ้งครอบ
ครัวไปดูหน่อยสุดท้ายมันเป็นเหตุการณ์สยดสยองเพราะ
ว่าถูกฆ่าตายอยู่ในร้านเลือดนองเต็มพื้นครับมูลเหตุตอน
แรกไม่แน่ใจ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแต่มันก็มีชาวบ้าน
เนี่ยนะฮะเขาพูดกันว่าจริงแล้วเนี่ยผู้เสียชีวิตเคย
เขาปลูกไว้หลังบ้านจะไปต้มใส่ไก่กินแต่ผู้ตายไม่ให้
ไม่ไม่แน่ใจอันนี้ชาวบ้านบอกว่าตอนแรกสันนิษฐานว่าอาจจะ
เป็นเรื่องนี้หรือเปล่าเป็นมูลเหตุว่าพอมาขอกัญชาไม่
ได้แล้วกลับมาฆ่าเขาหรือเปล่าอันนี้ชาวบ้านก็บอกตั้งแต่
เมื่อวานเอาไว้นะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยหลังจากที่สอบปากคำพยาน
แวดล้อมเสร็จตำรวจก็ตรวจสอบไปตรวจสอบมาตรวจสอบภาพจาก
กล้องวงจรปิดไปเจอไปเจอตอนตีห้ากว่านี่ ดูลูกศรสี
แดงมีผู้ชายคนหนึ่งเดินอยู่นะฮะผู้ต้องสงสัยคนนี้ชื่อ
ว่านายทูทูคุณผู้ชมครับตอนแรกเป็นผู้ต้องสงสัยเป็น
ชาวเมียนมาและอยู่หลังบ้านของผู้ตายนั่นแหละเดินอยู่ริม
ถนนแล้วไปผ่านจุดก็คือผ่านบ้านของผู้ตายกระทั่งกล้อง
อีกมุมอีกมุมจับภาพได้ตอนตีห้าสิบนาทีจะเห็นทูทูเนี่ย
เดินผ่านบ้านผู้ตายแล้วก็หายไปไปกบดานอยู่ในอพาร์ทเมนต์แห่ง
หนึ่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการตำรวจสืบไปสืบมาจน
มั่นใจว่าทูทูนี่แหละเป็นผู้ก่อเหตุตำรวจก็เลยนำกำลัง
เข้าไปจับนายทูทูนะฮะพร้อมของกลางก็คือมีเงินสดของ
ผู้ตายประมาณสองหมื่นบาทสร้อยคอทองคำแหวนทองคำพระเลี่ยม
ทองของผู้ตายทั้งหมดมูลค่ารวมกันเป็นแสนครับทูทู
รับสารภาพผมก่อเหตุไม่ได้เกี่ยวข้องกับต้นกัญชาต้นนั้น
ผมไม่มีเงินก็เลยก่อเหตุเพื่อต้องการจะฆ่าชิงทรัพย์นั่น

ว่าเนี่ยไม่ไม่มีตังค์นะ ครับ ไม่มีตังค์ เลย